โรงพยาบาลปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะมีหนุ่มหัวร้อนค่ะเข้าไปทำแผลนะคะ
เกิดแผลที่บริเวณข้อเท้าด้านซ้ายค่ะแต่คุณพยาบาลเนี่ยบอกให้รอ
แล้วเขาบอกมันรอนานไปเขาเจ็บเขาปวดเนี่ยนะคะโมโห
เดินไปตบพยาบาลเลยนะคะหลังจากนั้นก็หลบหนีไปไม่ทำแล้วนะคะแผล
แต่พอหลังจากที่หลบหนีไปเขาไปเกิดอุบัติเหตุ
ตอนนี้บาดเจ็บสาหัสอยู่นะคะ นี่เป็นภาพช่วงที่เขาก่อเหตุ
ตบพยาบาลค่ะที่โรงพยาบาลปลวกแดง
ผู้ชายคนนี้ตอนนั้นเป็นคนไข้นะอายุยี่สิบเอ็ดปีไปทำแผลที่เท้าด้านซ้ายค่ะ
แต่พยาบาลบอกให้ไปลงประวัติคนไข้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมานั่งรอคิวตรงนี้นะ
คนไข้คนนี้ไม่พอใจเดินไปตบหน้าพยาบาล
และหลังจากนั้นขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลยค่ะหลังก่อเหตุนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ห้า มิถุนายนที่ผ่านมากล้องวงจรปิดในห้องฉุกเฉิน
และกล้องซึ่งอยู่ด้านหน้าโรงพยาบาลจับภาพไว้ได้ทั้งหมดค่ะ
โรงพยาบาลแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภปลวกแดงค่ะ
แต่หลังจากที่ก่อเหตุไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะผู้ชายคนนี้ไปประสบอุบัติเหตุ
นี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะคะ เมื่อสักครู่นี้เป็นเขาเองล่ะค่ะ
อยู่ในวงกลมสีแดงนะคะขี่รถจักรยานยนต์แซงออกมาจากรถตู้แบบนี้แล้วมันแซงไม่พ้นไงคะ
ชนประสานงากับรถคันที่สวนมาแบบนี้ค่ะได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบทราบว่ากู้ภัยปลวกแดงนำตัวผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งสองฝ่ายเลย
ส่งโรงพยาบาลปลวกแดงไปก่อนหน้านี้แล้วคงเหลือแต่รถจักรยานยนต์นะคะ
อยู่ริมถนนสภาพพังยับค่ะล้อหน้าเนี่ยบิดงอทราบชื่อคนขับขี่คือนายสุภกรคุ้มรัก
อายุยี่สิบเอ็ดปีนายสุภกรเนี่ยบาดเจ็บสาหัสและนายสุภกรนี่แหละ
เป็นคนคนเดียวกับที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดที่โรงพยาบาลปลวกแดง
เป็นข่าวคึกโครมไปก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะว่าไปตบหน้าพยาบาล
หลังจากนั้นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาไปขี่รถจักรยานยนต์ชนกับรถอีซูซูมิวเอ็กซ์นะคะ
คนขับรถที่เป็นรถอิซูซูชื่อว่านางสาวปริยานุษย์บุญกลิ่นได้รับบาดเจ็บเหมือนกันค่ะ
ก็คืออาการคอเคล็ดนะคะ จากการสอบสวนและดูจากกล้องหน้ารถของนางสาวปริยนุช
คู่กรณีเนี่ยจะเห็นว่ารถจักรยานยนต์ที่นายสุภกรเนี่ยนะคะ
ขี่มาด้วยความรวดเร็วจากนั้นก็แซงรถตู้มาเลยค่ะ
แล้วก็วิ่งสวนเลนเข้ามาทางฝั่งรถของนางสาวปริยนุช
แล้วก็ประสานงากันอย่างแรงนะคะบาดเจ็บไปทั้งคู่
ตอนนี้เขาอยู่ที่โรงพยาบาลนะนายสุปกรณ์
แต่อย่างไรก็ตามตำรวจบอกออกมาแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ
คดีนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
และเหตุการณ์ไปตบหน้าพยาบาลโรงพยาบาลปลวกแดงค่ะ